ถัดมาก็คือลูกดิวที่เราเรียกนะคะและอีกท่านหนึ่งค่ะที่กำลังดูดนมอยู่ลูกของลูกดิวอีกทีหนึ่งไม่งงนะคะ
ดิฉันงง ประกอบด้วยคุณแม่ของลูกดิว ลูกดิวที่เรารักแล้วก็ลูกของลูกดิวค่ะ
ภาพนี้น่ารักมากนะคะ ตรงที่คุณแม่ลูกเดี่ยวหน้าสดมาเลยคุณผู้ชม หน้าสดก็เอาอยู่นะคะ แล้วก็กำลังป้อนนมนะให้ลูกชายน้องไซรัสแอสตาลีค่ะ
เท่านั้นยังไม่พอนะคะคุณพ่อยังแอบเก็บภาพน่ารักของสองแม่ลูกไว้อีกค่ะตอนที่หนับปุ๋ยด้วยกันเนี่ยภาพนี้น่ารักมากนะคะ
และที่ดูเหอะลูกชายสุดก็น่าจะเป็นคุณพ่อเนี่ยแหละค่ะ เพราะว่าตามถ่ายรูป snapshot รูปถ่ายน่ารักของน้องไซรัสไว้ตลอดเลยค่ะ
ทั้งตอนนอนหลับปุ้ยนะคะ หรือว่าจะจับใส่รถเข็นแบบนี้ค่ะ แล้วก็พาลูกเดี๋ยวถ่ายรูปกับลูกโป่งนะคะ ที่เป็นชื่อของน้อง คุณพ่อเขาก็จัดให้นะคะ
เราก็เตรียมรอรอลุ้นน่ะเพราะว่าตอนนี้เราก็เห็นแวบๆแวมๆนะว่าน้องแบบน้องจะหล่อขนาดไหนนะคะ แต่ว่าคุณแม่กับคุณพ่อเขาปังนะ น่าจะแบบเปิดออกมาอีกทีก็คือฮาเลยเนาะ ค่ะ
ก็เราดูแล้วกันคนอยากเห็นแล้วกันเนาะ

หลายคนแอบขยายแล้วขยายอีกหน้าตาเป็นยังไงเนาะนะสำหรับน้องไซรัสนะคะคุณผู้ชม